คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะต้องบอกว่าจีวอนปลิวนะคะ
สิบคูณร้อยพระสักประมาณสิบรูปอะค่ะคุณ
ช่วยกันไล่จับหนุ่มที่อ้างบอกว่าตัวเองตกงาน
ย่องเข้ามาในกุฏิขโมยทั้งน้ำอัดลม
ขโมยทั้งขนมค่ะไปกินเลยนะคะแล้วเนี่ย
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุลมุนวุ่นวายค่ะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีกับพระลูกวัดวัดทิพยรัฐนิมิตรนะคะ
เขตเทศบาลเมืองอุดรธานีกว่าสิบรูป
ควบคุมตัวพ่อหนุ่มคนนี้ได้ชื่อว่านายอิทธิพลจำปาเรือง
อายุยี่สิบหกปีหลังก่อเหตุย่องเข้าไปขโมยน้ำอัดลมขนม
กับข้าวในกุฏิของพระสอบสวนนายอิทธิพล
คนก่อเหตุให้การยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนเข้ามาขโมยทรัพย์สิน
ภายในกุฏิพระจริงเนื่องจากว่าตกงานสองวัน
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องไม่มีเงินซื้อกับข้าวกิน
อ้างบอกว่าเมื่อปีที่แล้วผมก็เป็นคนดีนี่แหละเป็นสายลับให้ตำรวจ
ยาเสพติดก็ไม่เคยยุ่งไม่เคยถูกจับดำเนินคดีใดทั้งสิ้น
มาวันนี้ผมรู้สึกเสียใจสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำลงไป
สุดท้ายแล้วก็ถูกจับกลุ่มนะคะคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
กลับไปช่วงเช้าเมื่อวานนี้มีพระรูปหนึ่งในวัดเนี่ย
เห็นคนร้ายเดินเข้ามาด้านหลังกุฏิเป็นกุฏิที่แปด
แล้วกำลังกลมเงยม้วนสายไฟตู้เชื่อมเหล็ก
พระก็เลยตัดสินใจโทรถามผู้รับเหมาที่มาต่อเติมกุฏิบอกว่า
เอ๊ะรับคนงานใหม่มาทำงานด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคนงานคนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่เราทำภาพจำลองด้วยนะคะผู้รับเหมาปฏิเสธเลยค่ะ
บอกว่าเฮ้ยไม่ได้มีการรับคนงานใหม่เข้ามานะคะ
ส่วนคนร้ายพอเห็นว่าพระเนี่ยมีการโทรสอบถามผู้รับเหมา
ก็เอาล่ะทำทีเดินไปขอข้าวก้นบาทกินที่สารา
พอกินอิ่มปุ๊บเดินเข้าไปด้านหลังกุฏิที่แปดอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปขโมยอาหารออกมาวางไว้ข้างนอก
พอเห็นพระร้องถามก็เลยวิ่งหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิตค่ะ
แต่นี่คุณ พระกว่าสิบรูปค่ะพากันวิ่งไล่ตามไปดักจับ
จับได้นะคะนี่แบบนี้พร้อมของกลาง
หลังจากที่ควบคุมตัวคนร้ายได้ก็คือนายอิทธิพลเนี่ย
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
หลวงพี่ก็โทรไปถามโทรศัพท์ไปขอขอบินทบาท
โอ้หลวงพี่ใจดีจังขอตำรวจขอบินทบาทนะโยมนะ
ไม่ให้ดำเนินคดีเพราะสงสารแล้วก็คนร้ายคนนี้
ที่ทำไปน่าจะเป็นเพราะความหิว

ส่วนของกลางก็มอบให้กับคนร้ายไว้กินเพื่อประทังชีวิต
แล้วก็ตักเตือนบอกว่าทีหลังอย่าทำอีกนะ